ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนแถวสงขลานะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งเธอขับรถเก๋งไป เธอบอกฝั่งซ้ายมีอุบัติเหตุ ค่ะ
เขาก็ต้องค่อยค่อยขับฝั่งขวากันไปแต่มีกระบะคันหนึ่งตามมาแล้วไม่พอใจนะฮะ
แซงเธอขึ้นหน้าไม่ได้เป็นยังไงไปดูต่อเลยนะครับ
พี่คะพี่คะพี่คะพี่พี่ แต่ไม่เรียกเหล็กเดียว
น้องขอโทษค่ะ มึงขับรถมึงเลยจอกล้างมึงเลย

คือคือแซงขึ้นข้างหน้าไม่ได้ไม่ยอมหลีกทางให้
พอแซงมาได้ชักปืนมาขู่อย่างนี้แล้วจอดรถขวางข้างหน้า
แล้วเดินลงมา คือปืนจริงปืนปลอมก็ไม่รู้ว่าเป็นผม
ผมก็กลัวนะ ใช่ค่ะคือทางเจ้าของคลิปที่เป็นผู้เสียหาย

ก็เนี่ยคุณเขียนมาสอนดูเดี๋ยวตอนดูตอนเดินลงมา ค่ะ
เห็นไหม พี่คะพี่พี่พี่พี่คะพี่คะพี่คะพี่พี่
เดี๋ยวต้องเอาอันที่มีซับภาษามานะ
จะได้ฟังว่าเขาพูดอะไรนี่ฮะ เหมือนกับมาต่อว่าว่าทำไมไม่หลีกทางให้

นี่ฮะนี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของหญิงสาวเจ้าของรถเก่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามภาพเลยนะฮะเธอก็ร้องเสียงหลงเลยแหละครับ

ขอโทษตลอดเวลาบอกไม่ทันเห็นรถจริงว่ามีรถขับตามหลังมา

ผู้ชายคนหนึ่งมาบอกขอโทษครับขอโทษครับแล้วก็ดึงไป

ผู้ชมครับหญิงสาวเจ้าของคลิปนะฮะที่ขับรถเก๋งมานะครับ
คุณกัลยานีอายุยี่สิบห้าปี นี่เป็นผู้ประสบเหตุนะครับ
เธอบอกเธอยังตกใจอยู่เลยนะตอนนี้เสียขวัญมาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณกรยานีบอกว่าเธอขับรถกลับมาจากพัทธลุง
กำลังจะเดินทางเข้าหาดใหญ่สงขลานะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสายเอเชียนะครับในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะ
ตอนนั้นเนี่ยมันมีอุบัติเหตุรถชนกันทางฝั่งซ้ายมือ
รถทุกคันเนี่ยเบี่ยงวิ่งเลนขวาหมด แล้วมีกระบะสีดำเนี่ยอยู่
อยู่เนี่ยเธอรู้อีกทีคือขับขึ้นมาเทียบทางฝั่งซ้ายเธอ
แล้วก็เหมือนในกล้อง ปีขึ้นมาข้างหน้าทางขวาแล้วก็ชักปืนออกมาขู่
แล้วจอดรถดักหน้าแล้วก็ลงมาแบบนี้ บอกบีบแตรแล้วทำไมไม่หลีกทางให้แซง
เธอบอกเธอกลัวมากนะฮะจนถึงวันนี้เนี่ยเธอบอกเธอยังไม่กล้าขับรถเลยนะ

เขาขับเคียงมาแล้วก็ชักปืนออกมา ชักปืนออกมาแล้วก็เหมือนพยายาม ขับเบียดเบียด
เบียดแล้วก็เบียดรถหนูให้ให้จอดลงแล้วก็ ก่อนที่เขาจะลงมาเขาเอาปืนขู่แล้ว
ตอนนั้นหนูมากับแฟนสองคนหนูเป็นคนขับเองตั้งขอบหน้าต่างแล้วก็ด่าไปด้วย
ขู่เขาบอกว่าเออแบบกูขอกูขอแซงแล้วกูบีบแต่แล้วแต่
ประมาณว่าทำไมแม่แซงอะไรประมาณนั้นหนูขอโทษเขาแต่ว่าในใจหนูนึกว่าแบบเขา กลัวเขาเหมือนกัน
เป็นว่าตอนนี้เธอก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับที่สพบางกล่ำนะฮะ หลักฐานก็เหมือนกับในกล้อง
รถของเธอเลยนะครับภูมิกับการสพบางกล่ำพันตำรวจเอกพงพสิทธิ์ทองด้วง ตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวหากระบะหัวร้อนคันนี้แล้วนะฮะ
เพราะเธอก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปขับแช่ขวา
ฝั่งซ้ายมันมีอุบัติเหตุ
ก็แซงไปก็ไปจะอะไรขนาดนี้ใช่ไหม

บีบแร่เตือนกันอะไรก็ว่ากันไปนี่เอาปืนมาขู่เลยนะฮะยังไง